มาดูเหตุนี้ฮะพรานป่าสองคน
จริงก็เข้าป่าหาสัตว์ด้วยกันเป็นประจำ
แต่ทีนี้มันเกิดเหตุครับคิดว่าอีกคนเป็นสัตว์
นี่เห็นไหมเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะคุณ
เข้าป่าล่าสัตว์ด้วยกันนะฮะแต่ว่าเห็นพุ่มไม้มันไหว
ก็คิดว่าเป็นสัตว์ก็เลยยิงเขาให้
ปรากฏว่าทำให้เพื่อนพานป่าเสียชีวิตนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากป่านะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสองรวมใจฝ่ายปกครอง

ร่วมกับชุดสืบสวนสพสะเอียบที่จังหวัดแพร่

ซึ่งเป็นป่าลึกอยู่บริเวณรอยต่อระหว่างจังหวัดแพร่และอำเภองาวของจังหวัดลำปางนะครับ
ห่างจากตัวอำเภอสองไปประมาณถึงหกสิบกิโลเมตร
แล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าเข้าไปในป่าอีกหลายกิโลเมตรเมื่อคืนนี้นะครับ
กระทั่งไปพบร่างของนายศรีจันทร์วิรัตเกตอายุหกสิบสามปี
เสื้อแขนยาวและขายาวสีลายพรางทหาร
มีกระสุนปืนลูกซองคาดอยู่ที่เอวนะครับเกือบสิบนัด

สภาพศพเนี่ยนะฮะมีรอยจากการถูกยิงนะครับแล้วก็กระสุนปืนลูกซองเนี่ยกระจายตามร่างกายเลย
ทั้งบริเวณลำคอแล้วก็ด้านหลังทะลุไปด้านหน้ากว่าสิบจุดเลือดอาบเลยนะครับ
ขณะที่พรานป่าซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำร่างของนายศรีจันทร์ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ขนออกมาเขาเรียกอะไรนะ

ก็ใช้ไม้ไผ่ผูกแล้วก็ผ้าโยงทำเป็นเปรย์ไว้
แล้วก็ช่วยกันเจ้าหน้าที่ช่วยกันในการแบกร่างของผู้เสียชีวิต
ออกมาจากป่าเพราะว่าใช้เวลาในการเดินเท้านะคุณ
เข้าป่าแล้วก็นำศพออกมาสี่ชั่วโมง
มาถึงจุดจอดรถที่อุทยานแห่งชาติแม่ยม
แล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นรถนำส่งโรงพยาบาลสอง
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
นักข่าวของเราสอบถามแม่ของผู้ก่อเหตุ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายแล้วก็นายศรีจันทร์เนี่ย
เข้าไปในป่าด้วยกันเป็นประจำครับ
วันเกิดเหตุลูกชายเล่าให้ฟังบอกว่าก็อยู่ด้วยกันกับผู้ตาย
ตอนนั้นมีการแยกย้ายกันออกไปล่าสัตว์

จากนั้นเวลาเจ็ดโมงเช้าลูกชายนำไก่ที่เลี้ยงไว้
ไปวางในจุดล่อสัตว์ป่า
แต่อยู่นายศรีจันทร์นะฮะก็เดินเข้ามา
ก้มแล้วก็มุดต้นไม้เข้ามา
ลูกชายก็เลยคิดว่าเป็นสัตว์ป่าครับ
เพราะเห็นเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม
ผู้ตายคือสวมหมวกสีดำคุณ

เพื่อนพรานก็คิดว่าเป็นสัตว์ป่า
ไม่คิดว่าจะเป็นนายศรีจันทร์ครับ

รีบโทรบอกให้ทุกคนเข้ามาช่วยเหลือ
ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ

ก่อนแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปนะครับ